ดังนั้นบรรยากาศในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการไว้ทุกข์
แต่ละพื้นที่ก็จะมีการจัดพิธีร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าคำแนะนำในการจะจัดตกแต่งสถานที่อย่างไรในช่วงแรกมีให้ติดตามด้วย
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะการจัดตั้งโต๊ะหมู่ถวายราชสักการะนะคะครับ
เพราะว่าหน่วยงานต่างก็ได้มีการจัดตั้งโต๊ะหมู่ในลักษณะดังกล่าว
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
การจัดตั้งโต๊ะหมู่ถวายราชศักระที่ถูกต้องควรจะมีการจัดตั้งอย่างไรนะคะ

การจัดตั้งโต๊ะหมู่ถวายราชศักระให้จัดตั้งตามความเหมาะสมโดยประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมสาธิสลักษณ์
จัดวางผ่านพุ่มดอกไม้สดหรือแจกันดอกไม้สดให้งดตั้งพุ่มเงินพุ่มทอง
ตั้งเครื่องทองน้อยโดยให้หันพุ่มดอกไม้เข้าหาพระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมสาทิสลักษณ์
เชิงทูบปักทูบไม้ระกำหนึ่งเชิงอยู่ด้านซ้ายมือของผู้จัด
และเชิงเทียนหนึ่งเชิงอยู่ด้านขวามือของผู้จัด
ทั้งหมดตั้งรวมอยู่ในพานทอง
อาจตกแต่งฐานโต๊ะหมู่ด้วยต้นไม้ ดอกไม้ หรือผ้าสีดำขาว ตามความเหมาะสม แต่ไม่ต้องตั้งธงชาติและธงพระปรมาภิไธย